เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปเจาะลึกคดีเส้นพิษรักแรงหึงในพื้นที่จังหวัดระนองค่ะ
เมื่อมีหนุ่มผู้ช่วยหมอฟันคนหนึ่งเขามีการชักปืนเก้ามมออกมากระหน่ำยิงตำรวจท่องเที่ยว
แล้วก็นักศึกษาแฟนสาวจนกระทั่งตายสยองสองศพ
ถือว่าปมเหตุเรื่องนี้มาจากความหึงหวงเพราะว่าตัวมือยิงอะค่ะหึงหวงที่แฟนสาวบอกเลิก
แล้วไปมีแฟนใหม่ที่เป็นตำรวจสุดท้ายก็เลยตามมาแล้วก็ฆ่าตายสยองสองศพแบบนี้นะคะ
เบื้องหลังเรื่องนี้เป็นยังไงไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ตำรวจสพเมืองระนองรับแจ้งเหตุยิงกันสองศพ
หน้าบ้านเช่าในซอยบ้านหมาสวยถนนเพชรเกษมอำเภอเมืองระนอง
ที่นั่นพบร่างสิบตำรวจเอกอลงกรเพ็งกลัดวัยยี่สิบแปดปี
ผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจท่องเที่ยวระนอง
โดนยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอ
กระสุนพุ่งเจาะเบ้าตาหัวและลำตัวรวมสามนัด
อีกศพคือนางสาวบริสารอดใหญ่วัยยี่สิบสอง
เป็นนักศึกษาคณะธุรกิจการโรงแรมและท่องเที่ยว
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดระนอง
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันเข้ากกหูและลำตัวสามนัด
สยองกลางดึกวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
คดีนี้เป็นคดีอุชกันสะเทือนขวัญชุดสืบสวนลงพื้นที่สอบพยาน

พบก่อนเกิดเหตุมีรถเก๋งขับเข้ามาทางบ้านผู้ตาย

ตำรวจตรวจสอบไม่นานจึงพบว่าคนร้ายคือนายอุทิศมาสทอง
หรือโหน่งวัยยี่สิบเก้าเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดระนอง

ตำรวจจึงรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติออกหมายจับตามล่าตัว
พยานที่เช่าบ้านอยู่ใกล้กันเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุเขาเพิ่งกลับเข้าบ้าน
เห็นรถเก๋งขับเข้ามาแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ห่วงนั้นไม่กล้าออกมาดูกลัวโดนลูกหลง
พอสิ้นเสียงจึงพบว่าเป็นเหตุยิงกัน
พยานปากสำคัญอีกปากเป็นเพื่อนของวริสา
บอกนายโหน่งเพิ่งเลิกลากับวริสาได้ ห้าถึงหก เดือน
ก่อนก่อเหตุหน่งขับรถเก๋งมาซุ่มอยู่ข้างบ้าน
กระทั่งผู้ตายทั้งสองพร้อมเพื่อนชักชวนกันออกไปกินข้าวนอกบ้าน
พอทั้งคู่เปิดประตูออกมาจึงเข้าทางปืนนายโหน่งที่ซุ่มรออยู่
วิ่งปลาดเข้ามาจ่อยิงทั้งคู่ในระยะเผาขน
เหนียวไก่ไปที่สิบตำรวจเอกอลงกรก่อน
แล้วตามยิงวริสาเป็นรายที่สองล้มสุดจมกองเลือด
มานั่นแหละหนูก็งั้นก็รีบออกไปกันดีกว่าแล้วแกก็แอบอยู่แล้วแกวิ่งมาแล้วก็วิ่งเอาปืนยิงเลย แล้วหนูก็หนูก็กลัวมันยิงยิงหนูแต่ตอนนั้นถ้ามันยิงหนูหนูก็หลบไม่ทันแต่มันไม่ได้มันไม่ยิงหนูมันยิงผู้ชายก่อนยิงยิงผู้ชายประมาณสองนัดหรือสามนัดหนูจำไม่ได้แล้วมันก็ยิงผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็กรี๊ดแล้วก็มันยิงอีกนัดนึงแล้วหนูก็รีบวิ่งมาขึ้นรถ วิ่งมาขึ้นรถแล้วก็รถรถหนูก็ขับออกไป ในชั้นนี้เจ้า
ที่ตั้งปมเหตุไปที่เรื่องพิษ
ว่ามาเช่าบ้านอยู่ณจุดเกิดเหตุ
ก่อนหยิบยื่นความตายให้
เป็นเหตุร้ายฆ่ากันตายสองศพ
เส้นพิษรักแรงหึงอีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน